ขยับมาเรื่องรักเหมือนกันฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ฮะ
หากไม่รักไม่ชอบไม่อยากจะดูแลเขาอย่าเลี้ยงเขาฮะ
เหตุการณ์นี้ปิดเสียงเลยเอาเสียงเบาที่สุดฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่สะท้านหัวใจคนรักสุนัขเหลือเกินครับ
มีหนุ่มคนนึงเนี่ยตามรายงานบอกว่าแกติดยาติดยา
แล้วเวลาที่เมายาทีไรมักจะไปลงกับน้องหมาโกเดน
โกเด้นหมาน่ารักมักจะลงกับน้องโกเด้นทุกครั้งไปครับ
กัดทำไมล่ะ ตัวเองมีกัด
อยากเข้ามาขอโทษเหรอ
แต่ว่าขอโทษ ฮะ
สัตว์ถ้าคุณไม่ชอบไม่รัก
ไม่อยากดูแลเขาอย่าเลี้ยงเขาฮะ
ได้ยินเสียงมันร้องแล้ว มันสะท้านหัวใจ
เป็นหมารับแขกปรายศนีย์มาไม่เคยเห่าสักแอะเลย

โจรมาเขายังรักด้วยกันเลย
แต่เหตุการณ์นี้เจอฟาดเจอฟาดเจอทุบ

อันนี้เราเห็นชัดเจนฮะโคตรเลวร้ายอะ

คลิปนี้มาจากคุณเมธินีเจริญรัฐฮะ
คุณเมรินีแล้วเหมือนมีการโพสต์ถึง

เป็นคณะกรรมการพิจารณาแก้ไขปัญหาสัตว์จรจัด
อยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่หรือองค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
มาช่วยดูแลทีเพราะน้องหมาตัวนี้เนี่ย
โกเดนเวลาที่มันเจอเจ้าของเมา
เมาหรืออันนี้ตามรายงานนะฮะตามรายงานที่เพื่อนบ้านบอกไว้
หากเจอเจ้าของเมาหรือว่าเสพมา
หรือมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องยายาเนี่ย
มักจะมาลงที่หมาทุกครั้งไป
มีทั้งทืบมีทั้งทุบมีทั้งตีมีทั้งฟาด
และน้องหมาเนี่ยเจ็บช้ำระบมไปหมดแล้ว

เคยมีความพยายามเพื่อนบ้านใจเด็ดมาก
เคยมีความพยายามบุกไปหาบุกไปคุยกับหนุ่มคนนี้

แต่สุดท้ายผ่านไปพักเดียว

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้อยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้าน
รุณทองสองซอยแปดทับหนึ่งเพชรเกษมหกสิบ

อยู่ย่านหนองแข็มกรุงเทพมหานคร
คอมเมนต์มาเป็นจักรวาลฮะ

ขอให้กรรมตามทัน

เป็นหมาที่เราเลี้ยงเราอุปการะมาตั้งแต่เด็กเนี่ย
เราหรือคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์อย่างนี้
สามารถแจ้งความดำเนินคดี